แล้วคุณคิดดูดิมาริยาสาวไทยเข้ารอบ สิบหก คนเป็นคนแรก
คิดดูหญิงสาวโอ้โหความฝ่ายฝันที่จะเข้าสู่รอบลึก
แล้วก็โดยเฉพาะประเทศที่เป็นย่านอาเซียนด้วยกันฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเข้าพร้อมกับเรา
หลายปีที่ผ่านมาและปีนี้เดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญของเราหรือเปล่า
รวมทั้งประเทศจากฝั่งอเมริกาใต้อันนี้เขาก็สวยยอมรับจริง
ในบริเวณการจัดงานที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไรใช่ไหม สวัสดีครับ ครับใครไป
ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับก็ไปเตรียมตัวกันหน่อยหนึ่ง
สำหรับใครที่อยากที่จะไปสัมผัสสภาพอากาศสัมผัสบรรยากาศที่นั่นนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ
สำหรับที่นู่นเนี่ยนะครับใครไปตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับ
อุณหภูมิเนี่ยก็จะคล้ายกับเมืองไทยอย่างนี้แหละนะครับ
ดังนั้นการปรับตรงกับตัวก็อาจจะไม่ต้องปรับกันเยอะมากนะครับ
แต่ว่าถ้าหากใครไปอเมริกาเหนือหน่อยนึงเนี่ย
อาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องของความหนาวเย็นนะครับ

ตอนนี้อุณหภูมิติดลบยี่สิบกว่าแล้วนะครับ

ตอนนี้อากาศก็จะเย็นลงแล้วนะครับ
มีข่าวไว้ว่าที่ เวียดนามตอนบนเนี่ย
ตอนนี้เขาลุ้นกันว่าจะมีหิมะตกแล้ว

เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในระยะนี้อาจจะมีหิมะตกหรือเปล่า

กรุงเทพของเราก็จะได้รับอันนี้ส่งไปด้วย
ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมด้วย

ไม่ถึงขนาดนั้นแค่เย็นพอ ครับเชิญฮะ
มาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในระยะวันสองวันนี้

มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ

เป็นภาพถ่ายแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในบริเวณเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะครับ
ไปปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ

ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่นั้นปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ตอนนี้ค่อยเลื่อนขึ้นมาปกกลุ่มตอนกลาง
แถวนี้นะครับตกเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนนี้ครับเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ควบคุมลักษณะอากาศของเราตอนนี้ก็

ตอนนี้อ่อนกำลังลงจากช่วงตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าตัวนี้ครับเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นมรสุมฤดูหนาวยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
จากลมหนาวนี้เองนะครับก็ทำให้คลื่นลมครับ
บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยยังคงแรงนะครับ
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
สิ่งที่น่าจับตามองคือตรงนี้นะครับ
คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำครับ

หย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้กำลังมีการพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่องครับ
ทิศทางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
ในระยะนี้ก็จะมีบทบาทในการดูดเอาฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
เข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวครับ

ก็จะพบว่ามีการค่อยเคลื่อนไปฝั่งตะวันตกผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของมาเลเซีย
แล้วก็ลงสู่บริเวณอันดามันก่อนที่จะกลายเป็นพายุต่อไป
ดังนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จะเป็นช่วงที่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีการรวบรวมฝนนะครับ
ฝนจะกลับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างอาจจะตกหนักเลยทีเดียว
หลังจากนั้นก็จะพอกลายเป็นพายุเนี่ยนะครับ
จะดูดอารมณ์หนาวลงมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บริเวณทางตอนบนในช่วงสิ้นเดือนก็จะเจอกับความหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าตัวทำความเย็นเนี่ยนะครับ
เขาอ่อนกำลังเล็กน้อยสิ่งที่จะเข้ามาแทนก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ
ก็จะทำให้ในระยะนี้ในบริเวณพื้นที่ใกล้ทะเลนะครับ
กลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะมีหมอกปกคลุมนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานจากความเย็นที่เข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลอยู่เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ช่วงกลางวันครับแดดจะแรงเป็นพิเศษนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังอันตรายจากเรื่องแสงแดดด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ย เขามีพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนฝนใต้จากการอ่อนกำลังของบริเวณความกดอากาศสูงก็ทำให้ฝนใต้เนี่ยนะครับ
ค่อยเคลื่อนเขยิบขึ้นไปจากบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้เข้ามาบริเวณทางตอนกลาง
ตั้งแต่นี้ไปในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาคใต้คงต้องเตรียมตัวรับมือฝนที่จะตกชุกอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ
กับอีก สองสาม วันที่จะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อนะครับกับเมืองใหญ่ทั่วโลกตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
สำหรับใครที่จะเตรียมตัวไปท่องเที่ยวไปตรวจสอบกันครับ
และนี่ทั้งหมดคือรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ